ไปติดตามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของสารัชอยู่เย็น
นักเตะกองกลางทีมชาติไทยคนสำคัญนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

อบเงินค่ารักษาพยาบาล สองหมื่น บาทให้ด้วยครับ
วันนี้นะครับพลตำรวจโทพิสันจุลิหลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

จนต้องพักมากกว่าหกเดือนนะครับ

โดยทางสมาคมนะครับได้มอบเงินค่ารักษาพยาบาล

พร้อมกันนี้ยังได้ให้ความช่วยเหลือกับนักเตะในทุกด้าน
หากว่านักเตะนั้นแสดงความต้องการครับ
ซึ่งทางด้านแพทย์ที่ดูแลอาการบาดเจ็บของสหรัฐนะครับ
ได้เปิดเผยว่าการผ่าตัดนั้นผ่านไปได้ด้วยดี
ซึ่งสหรัฐนั้นต้องพัก สี่ เดือนแรกก่อนนะครับ
ก่อนที่จะสามารถลงน้ำหนักที่ข้อเท้าได้
จากนั้นครับจะมีการฟื้นฟูอีกสองเดือน
และอีกสองเดือนน่าจะกลับมาซ้อมได้
รวมแล้วสหรัฐน่าจะใช้เวลาพักทั้งหมดนะครับแปดเดือน
ส่วนเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
เตรียมประชุมหารือครับเพื่อวางแนวทาง
ให้กับกรรมการแก้ไขข้อบกพร่อง
และปรับปรุงการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับในศึกไทยลีกสอง
เตชธรศรีหาวงศ์ผู้เล่นของชัยนาธนั้น
ถูกทำฟาวจนได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นขาหักนะครับ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อบรมผู้ตัดสินเยอะมากนะครับ
ทั้งทดสอบความฟิตทั้ง แจ้งกติกาใหม่
แล้วก็เรื่องการตัดสินใจในเคสต่างนะครับ
ถ้ายังไม่สมบูรณ์เราก็ต้องแก้ไขกันต่อไป
ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของไทย
ซึ่งทางด้านทศตวรรณศรีปานหัวหน้าภูมิสอนของทีมกล่าวว่า
และแน่นอนว่าทีมนั้นต้องการผลการแข่งขันที่ดีกลับไป

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีมครับ

ก็ก่อนอื่นก็ต้องเช็คเรื่องของสภาพ ร่างกายของตัวผู้เล่น
ที่ ล้าจากการแข่งขันในนัดที่แล้ว
แล้วก็ล้าจากการเดินทางด้วย
แล้วก็เราก็มีแมตช์ที่เราจะต้องโฟกัสอีกแมตช์
ก็คือแมตช์ที่เราจะเจอกับบอลลีกในบ้านเราเมื่อวันวันวัน
เสาร์หน้าเพราะฉะนั้น ระยะเวลาในการพักผ่อนเนี่ย

ก็ต้อง คัดเลือกตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดลงไปเล่น
ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้ว
ซึ่งนักฟุตบอลทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า
มันเป็นเกมที่ที่ยากที่ยากอยู่แล้ว
ผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะส่งผล กับเราเท่าไหร่

แล้วก็เต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติไทยที่ทำผลงานในปีที่ผ่านมา
กับทีมชาติไทยในการเข้ารอบฟุตบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยม

แล้วก็ทีมเนี่ยก็ต้องการสามแต้มในบ้านเช่นกันครับ